เหตุการณ์นี้หน่อยที่เป็นวอลอยู่ด้านหลังนะครับ
ผัวเมียถูกไล่ทำร้าย
จนรถล้มนะครับแล้วก็โดนกระทืบซ้ำนะฮะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
เพราะว่ามีสองกลุ่มนั่งจับกลุ่มกันในการที่จะดื่มเหล้านะครับ

อีกกลุ่มหนึ่งเป็นผัวเมียก็กินเหล้าเหมือนกัน
สักพักผัวเมียทะเลาะกันเองและเสียงดัง
แต่ฝั่งนี้เขามองหน้าแค่นั้นเอง
ผัวหันไปมองหันไปมองฝั่งนู้นบอกว่าเอาไง

อยากโดนนี่ไงอยากโดนเอาพ่อมึงมาสิ
หลังจากนั้นนะฮะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
เขาบอกแฟนแฟนนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์มาไล่ล่าไล่ตามเลยนะฮะ
ผัวเมียก็ขี่หนีปรากฏว่าพอรถล้มเนี่ยนะฮะ
ประสบอุบัติเหตุนอนแน่นิ่งอยู่ตรงพื้น

โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้นะฮะ
เห็นเหตุการณ์ขณะที่ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่า
โดยเฉพาะคนใส่เสื้อสีเหลือง
คือเขาขี่จักรยานยนต์ไล่ล่าสองผัวเมียที่ขี่จักรยานยนต์หนีมาก่อนหน้านี้
แล้วหลังจากนั้นจักรยานยนต์ของสองผัวเมียเสียหลักครับ
จนทำให้สองผัวเมียล้มแน่นิ่งอยู่ตรงพื้น
คุณผู้ชมฮะผู้ชายเสื้อเหลืองเนี่ยมาตามกระทืบ
เอาเท้ากระทืบเข้าไปที่ศีรษะของฝ่ายผัวนะ
แล้วก็เดินตามมาเนี่ยข้างรถตู้นี้มาเตะเสยหน้าฝ่ายเมียที่บาดเจ็บนะคุณ
แล้วก็ตะโกนบอกมึงจะแทงเมียกูใช่ไหมมึงเก่งนักใช่ไหมเดี๋ยวเถอะ
มีชาวบ้านเนี่ยเขาก็ตะโกนห้ามแล้วชาวบ้านบอกโอ๊ยเขาตายแล้วมั้งเนี่ย
ผู้ชายเสื้อเหลืองตะโกนกลับมาว่าไงรู้ไหมตายก็ช่างมัน
ที่เกิดเหตุอยู่หน้าอาคารพาณิชย์
พบว่านางสาวสิริพรคนใส่เสื้อดำเป็นผู้หญิงเสียชีวิต
คว่ำหน้าอยู่ข้างรถตู้โตโยต้านะครับ
คนที่เมื่อกี้ถูกชายเสื้อเหลืองเสยหน้าเข้าไปคุณ
งไปประมาณห้าเมตรนะครับพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
สภาพด้านหน้าซ้ายพังยับเยิน
และมีผู้บาดเจ็บสาหัสเป็นชายหนึ่งราย
อายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีถ้าจากในคลิป
ก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้โดนกระทืบหัวหลายครั้งนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้บาดเจ็บกับผู้เสียชีวิต
เป็นสามีภรรยากันเป็นผัวเมียกัน
โดยผู้บาดเจ็บคือฝ่ายผัวนะฮะเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
ส่วนคนตายก็คือคนที่เป็นฝ่ายเมียนะฮะเป็นคนซ้อนท้าย
ทั้งคู่ขี่รถแล้วก็ซ้อนท้ายกันมาเพื่อหนีคู่กรณีครับ
คู่กรณีขี่ไล่ล่าตามหลังมา
พอถึงจุดเกิดเหตุรถของผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
เสียหลักชนกับเสาไฟฟ้าข้างทาง
และไปชนกับรถตู้ที่จอดอยู่ข้างทางตรงนี้
จนทำให้ฝ่ายเมียซึ่งเป็นคนซ้อนเสียชีวิตทันที
และคนขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่ายผัวได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั้นคู่กรณีที่ขี่ตามหลังมาฮะ
จอดรถและลงมาทำร้ายยังไปกระทืบหัวเขาอีก
จนกระทั่งทำให้บาดเจ็บสาหัสหนักเข้าไปอีก
และผู้หญิงที่เขาบาดเจ็บหนักอยู่แล้วเสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าสองคนนี้ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะ
ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่สอบปากคำผู้ก่อเหตุคือชายเสื้อเหลืองทันที
ก็คือนายอติชาติคนนี้กับเพื่อนที่ถูกควบคุมตัวไว้เนี่ย

โดยนายอติชาติคนเสื้อเหลืองบอกว่า
ผู้ตายเขาอลวาดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
จะเอามีดมาแทงแฟนสาวของเขาก่อน
โดยผู้ตายตะโกนบอกว่ามึงเก่งให้ไปเอาพ่อมึงมาต่อยกับกูเลย
จริงแล้วไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนนะ
แต่เรื่องราวมันเกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
แฟนของเขาก็ไปดื่มเบียร์เพื่อจะรอเขามารับนี่แหละ
แต่ปรากฏว่าฝั่งผัวเมียทะเลาะกัน

แฟนเขาก็แค่หันไปมองเองแต่ถูกหาเรื่องครับ
และเป็นจังหวะเดียวกับการที่แฟนเขากำลังต่อสายพูดคุยกับเขาเองนะ
กับนายอธิชาตินายอธิชาติได้ยิน
ก็เลยถามว่าใครมาหาเรื่องหลังจากนั้นนายอติชาติก็มาถึงจุดเกิดเหตุ
และมีการขี่ไล่ล่ากันจนมาถึงตรงนี้นะครับ
รับว่ารับทำเขาจริงนะครับ

แล้วก็นี่ตำรวจก็พาตัวมาทำแผนทันทีนะคุณนะ

เขากระทืบกระทืบหัวลงไปแบบนี้นะครับ
ส่วนกับผู้หญิงนะเนี่ยเขาไปเตะเสยคางแบบนี้นะฮะ

ทีนี้ครับแฟนสาวของผู้ชายคนเสื้อเหลืองคนนี้นะฮะ
ก็เล่าให้ฟังตำรวจพาไปสอบปากคำ

กับเพื่อนรวมสี่คนมานั่งสังสรรค์กันที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผัวกับเมียนะฮะ
ก็มีปัญหากันก่อนหน้านั้นก็นั่งสังสรรค์กันอยู่เหมือนกัน
ผัวกับเมียเขาเริ่มมึนเมา
แล้วก็เริ่มทะเลาะวิวาดกันเอง

ระหว่างนั้นเธอกำลังคุยโทรศัพท์กับแฟนนุ่ม

แล้วแฟนก็ได้ยินผ่านสายโทรศัพท์นะฮะ

ขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนสองคน

ฝั่งผัวเมียก็ขี่รถหนี
แล้วแฟนนุ่มก็ขี่ไล่ล่าไปนะครับ

และสุดท้ายก็มาไล่ล่ากันจนกระทั่งมีคนตายนะครับ
ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองราย

ทั้งคู่ก็สาภาพว่าก่อเหตุจริง
เรื่องต้นตำรวจต้องแจ้งข้อหาแบบนี้คุณ

ของฝั่งผู้ชายนะที่เป็นผัวนะ

ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

นั่นก็คือทำร้ายฝั่งของผู้หญิงหรือฝั่งเมียเนี่ย

อาจจะสามารถพยุงชีวิตไว้ได้

ทำให้เขาเสียชีวิตนะครับ ค่ะ

เป็นหลักฐานที่ชัดเจนจริงนะฮะ